ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะครับตามรุ้นตามเชียร์กันแบบต่อเนื่องเลย
ก่อนจะป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกครั้งที่สามนะครับในช่วงปลายปีนะครับ
ชก สามสิบหก ไฟล์ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ไป หก แล้วก็เสมอ สอง ไฟล์ครับ
จุดเด่นก็เป็นมวยที่มีความทรหดอดทนเป็นมวยบู้ว่าง่ายนะครับ
ชกตั้งแต่ในรุ่น หนึ่งร้อยห้า จนถึง หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ เดินสายมาต่อยที่ประเทศไทยก็บ่อยนะครับ
และยังชกในการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่องแม้ว่าสังขารจะร่วงโรยไปตามอายุก็ตามนะครับ
แต่ถ้าดูในรายการที่ผ่านมารวมไปถึงถ้าดูอย่างละเอียดแล้วเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดา
เพราะว่าผ่านการชิงแชมป์มาแล้วถึงสิบครั้งโดยเป็นการชกระดับประเทศหนึ่งครั้งระดับทวีปอีกแปดครั้งนะครับ
ยาคือแบร์ก็เคยชกกับนักมวยไทยมาถึง สิบห้า ไฟล์นะครับแต่อาจจะไม่ใช่มวยระดับแถวหน้านะครับ
ก็น่าจะเหมาะสมครับสไตล์นี้เพื่อให้เจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นได้มีโปรแกรม ในการอุ่นเครื่อง ใช่ครับ
ตกลงกันไว้ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์นะครับก็คืออาจจะเหมาะกับทั้งคู่ไม่ต้องควบคุมน้ำหนักมากนะครับ
เพราะว่าเจ้าแหลมนี้มันเป็นเขาเป็นแชมป์ในรุ่นร้อยสิบห้า ครับ
แต่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไม่เกินยกเจ็ดครับพรุ่งนี้จะชนะน็อกให้ได้นะครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมครับก็ติดตามกันได้นะครับ
คู่นี้นะฮะจะชกกันเป็นการอุ่นเครื่องนะ
แล้วก็พูดแบบโปรโมทเอาไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะขึ้นชกนะครับ
ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสดให้ได้ติดตามกันตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใครสำหรับคู่ชก